ส่วนเหตุการณ์นี้ที่กาญจนบุรีนะคะมีพระบวชใหม่เพิ่งบวชได้สักเจ็ดวัน
แค้นพระรุ่นพี่กล่าวหาว่าพระรุ่นพี่ด่าเขาเหยียดหยามเขา
ด่าแม่เขาว่าเป็นขอทานบอกว่าแม่เป็นขอทานเทียวขอข้าววัดกิน
โมโหมากค่ะเอาจอบสับหัวพระรุ่นพี่จนมรณภาพอยู่หน้ากุฏิขณะออกบิณฑบาต
โอ้โห หกโมงเช้าวันนี้ค่ะตำรวจสภ.ห้วยกระเจ้าไปตรวจสอบ
พระถูกทำร้ายจนมรณภาพที่วัดวังไผ่ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจา
จังหวัดกาญจนบุรี พระวิโรธแก้วปานอายุห้าสิบปี
เสียชีวิตอยู่ที่ลานวัดก็ยังห่มจีวอนอยู่นะคะ
แต่จีวอนก็หลุดลุ้ยข้างตัวยังมีบาดวางอยู่
ที่ศีรษะถูกของแข็งตีเป็นแผลชะกันเลือดไหลนองพื้นค่ะ ผู้ก่อเหตุคือพระลูกวัดวังไผ่
หลังก่อเหตุคือนั่งพับเพียบสีหน้าเรียบเฉยอยู่ใกล้ใกล้ร่างของพระที่มรณภาพอะค่ะคุณผู้ชม
พระที่ก่อเหตุคือพระนิวัฒน์อาทหารหรือหลวงพี่ต้าอายุสามสิบสามปี
เนี่ยหลังก่อเหตุก็นั่งพับเพียบหน้านิ่ง อยู่ใกล้ๆกับร่างของพระวิโรธ
ที่มรณภาพไปแล้วแล้วนั่งนิ่งอยู่แบบเนี้ย
หลวงพี่ต้าเพิ่งบวชได้เจ็ดวันเองคุณผู้ชมแล้วก็ก่อเหตุนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วก็ยึดจอบที่ใช้ก่อเหตุไปตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงดูจอบที่ใช้ก่อเหตุสิคะ
ลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้ค่ะวัดวังไผ่
ก็ไปตรวจสอบปมเหตุที่แท้จริงอะนะคะ
ก็มีกองไฟที่พระลูกวัดรูปอื่นจุดเผาจีวรเปื้อนเลือด
และกองเลือดที่อยู่ตรงนั้น

น่าจะเป็นการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพระที่มรณภาพ
คงจะมีญาติญาติมาทำพิธีให้
คุณวิรยุทธ์นักข่าวของเราคุยกับพระลูกวัดที่เห็นเหตุการณ์

ท่านบอกว่าก่อนหน้านี้หลวงพี่ต้าผู้ก่อเหตุ
กับพระวิโรธที่มรณภาพทะเลาะกันมีปากเสียงกันแรงมาก
พระวิโรธด่าแม่ของหลวงพี่ต้าจริง

หลังจากเห็นหลวงพี่ต้าเอาขนมที่บินทบาทมาได้เนี่ยให้กับแม่
เช้าวันนี้ตอนที่พระทุกรูปกำลังจะเตรียมออกบินทบาทที่หน้าวัด
ก็เหลือพระสองรูปที่กำลังเดินออกจากกุฏิ
อยู่หลวงพี่ต้าคว้าจอบเลยค่ะ
สับหัวพระวิโรธเลยค่ะแล้วสับหลายครั้งนะคะ
คือใช้คำว่าสับเลยจริงเพราะว่าหลวงตาจวงที่เห็นเหตุการณ์บอกแบบนี้เลยอะ
คือสับหัวพระวิโรธหลายครั้ง

สับไปพูดไปว่าแม่กูไม่ใช่ขอทานแม่กูไม่ใช่ขอทานพูดอยู่แบบเนี้ย

พอออกมาดูเห็นพระวิโรธนิ่งไปกับพื้นแล้ว
หลวงพี่ต้าก็ยืนอยู่ข้างร่างมือยังถือจอบอยู่เลยนะคะ
หลวงพี่ต้าทิ้งจอบเดินไปหาหลวงตาจวง
ก้มกราบและบอกว่าผมขอโทษ
ได้ยินแต่เสียงว่าแม่กูไม่ใช่ข้อทานแม่กูไม่ใช่ข้อทาน
พอเขาพูดย้ำๆอย่างนี้สองสามรอบ
ออกมาก็คือก็ถือเจ้ามันเลือดแดงคลึกหมดเลย
นี่มันจะเข้ายืนโน้นบอกให้วางเจ้าก่อน

พระครูวรการจโนบลเจ้าคณะตำบลวังไผ่

มาบวชที่วัดเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมหวังให้ธรรมะขัดเกลาจิตใจ
ส่วนพระวิโรธที่มรณภาพอุปสมบทที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
จำวัดที่นี่ได้ประมาณสามปี
ปกติก็เป็นพระที่พูดจาโผงผางขวานผ่าซาก

ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะมาเกิดเรื่องแบบนี้ในวัดค่ะ
ตามธรรมเนียมของพระที่จะมาบวชจะต้องท
ว่ามีคดีไหมติดยาไหมมีโรคร้ายแรงไหมอะไรนี่เขาบอกไม่มี เราก็เลยอนุมัติบวชบวชก็ได้ แต่บวชก็ไม่ได้ไม่ได้คุ้นเคยกันไม่ได้ไม่ได้สนิทสนมอะไรเพราะเพิ่งบวชใหม่

ก็เข้ามาหาเราก็ อยู่ในฐานะเจ้าวาดเราก็คอยดูแล

ทีมข่าวได้คุยกับนางเฉลาอายุห้าสิบแปดปี
เป็นแม่ของหลวงพี่ต้าที่ก่อเหตุนะคะ
แม่บอกว่าลูกชายเพิ่งตัดสินใจจะบวชตลอดชีวิต
เพราะอยากตัดปัญหาที่ทะเลาะกับน้องชาย
คือก่อนบวชคิดว่าจะบวชตลอดชีวิต
แต่เนี่ยบวชได้เจ็ดวันก็มาก่อเรื่อง
ลูกชายโทรมาบอกว่าเพิ่งฆ่าพระมรณภาพไปรูปหนึ่ง
เพราะไม่พอใจที่มาด่าแม่ว่าเป็นขอทาน
แม่ก็เลยบอกว่าสงสัยเมื่อวาน
แม่ไปทำบุญขากลับ
ท่านเจ้าอาวาสให้นำอาหารที่เหลือจากบินทบาทกลับไปกินที่บ้าน
พระวิโรธที่มรณภาพพูดขึ้นมาต่อหน้าพระลูกชายเลยว่า
ทำตัวรวย มีญาติเป็นวิศวะเงินเดือนเป็นแสน
แต่ทำไมทำตัวเหมือนขอทาน
แม่บอกว่าพระลูกชายก็ไม่พอใจ
ไอ้ประโยคนี้คิดทั้งคืน
ก็สงสัยว่าคงเครียดที่มาต่อว่า
แม่รุ่งเช้าก่อนบินทบาทก็เลยก่อเหตุ
นะนะฉันก็ว่าล้างช่วยล้างชายที่ไหนกินได้
หลวงพ่อก็เอาไปท่านนโยมเราก็เก็บใส่ทุ่งใส่ทุ่งไป

แล้วก็ล้างชามพระล้างชามวัดเสร็จเรียบร้อยฉันก็กลับบ้าน
แล้วพอเช้ามาก็ได้ยินข้าวนี้
แล้วลูกก็บอกก็ถามลูกว่าอ้าวมาแล้วมึงไปไปทำก็ทำไม
มันก็บอกว่ามันว่าแม่ว่าแม่เป็นคนขอทาน
แล้วปากไม่ดีว่าว่า อะไร รวยอะไรมีลูกเงินเดือนสองแสนสามแสน

เขาก็เป็นคนดีไม่ก้าวร้าวกับพ่อแม่นะ
ป้าถึงได้ว่าเอออยากบวชก็จะหาเงินบวชให้
แต่ทำไมมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คือนางเฉลาผู้เป็นแม่ก็ยืนยันว่าเอาจริงไม่เคยไปโอ้อวดพระ
รูปที่มรณภาพว่าตัวเองร่ำรวยหรืออะไรนะ
ก็แค่เล่าให้ฟังว่าหลานชายเป็นวิศวะเงินเดือนเป็นแสน
ก็พูดให้ฟังตามภาษาชาวบ้านไม่ได้จะโอ้อวดเลยจริง
ส่วนลูกชายยอมรับว่าเคยติดคุกคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น
แต่ยืนยันว่าแค่ไปกับเพื่อนไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
โทษมาได้เป็นสิบปีก็ออกมาทำงานรับจ้าง
มีปัญหาทะเลาะกับน้องชายเลยตัดสินใจขอบวช
ซึ่งลูกชายคนนี้รักแม่มาก
แตะต้องแม่ว่าแม่พูดให้แม่เสียหายไม่ได้เลย
โกรธมากครั้งนี้ก็เนี่ยคาดว่าก่อเหตุ
ก็เพราะว่าโกรธพระรูปที่มรณภาพมาว่าแม่ว่าเป็นขอทาน
คุณผู้ชมคะตำรวจก็นำตัวหลวงพี่ต้าศึกนะคะ
ก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย ไปชี้จุดเกิดเหตุที่วัด ครับ
จุดที่วางจอบเอาไว้จุดที่พระมรณภาพ
แล้วก็สอบปากคำต่อที่สพห้วยกระเจ้า
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีรับศพของพระวิโรธ
ทำพิธีรดน้ำศพที่สาราวัดวังไผ่นี่แหละค่ะ

พระวิโรธไม่ใช่คนในพื้นที่
แต่เจ้าอาวาสขอเป็นเจ้าภาพในการประกอบพิธีทางศาสนา
ให้กับพระที่มรณภาพที่วัดแห่งนี้ค่ะ ครับ